มาดูเรื่องนี้หัวร้อนโชว์เก่าเกิดขึ้นอีกราย
หนุ่มขับกระบะตู้ทึบไม่พอใจ
เพราะรถคันหน้าเขาขับแช่ขวา
ก็เลยปาดกันจอดตรงกลางถนน
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องหน้ารถกัน
นะครับ

โอ้โหต่างฝ่ายต่างถ่ายแล้วเมื่อกี้ฝั่งนู้นเขาแอคท่าด้วยคุณ
เอานิ้วขึ้นมานะฮะโชว์ให้เห็นเลยว่าเขากำลังโพสต์ท่าอยู่
อยากถ่ายก็ถ่ายไปนะครับและที่เขาตำหนิตำหนิกันผมใช้ว่าตำหนินะ ตำหนิกันคุณ ค่ะ
ไอ้แล้วก็ต้องเซ็นเซอร์ไว้ไอ้อะไรครับ
แล้วก็เป็นคอคอนี่หมายถึงอะไร
เป็นคนอะไรเนี่ยใช่ไหมเออเป็นคนอะไรวะเนี่ยอย่างนี้เหรอ

การขับรถบนท้องถนนแล้วมีเรื่องกันนะครับ
คือคนขับกระบะตู้ทึบที่ลงมาจากรถไม่พอใจ
คู่กรณีก็คือคนที่อยู่ในรถนี้ที่ใช้มือถือกำลังถ่าย
ก่อนหน้านั้นขับรถแช่ขวาทีนี้กระบะตู้ทึบก็เลยแซงไป
งแล้วปาดครับปาดเสร็จก็ลงมาทันทีมาด่าทอกัน
ต่างฝ่ายต่างก็หยิบโทรศัพท์มือถือยกขึ้นมาไลฟ์ด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะ
แล้วก็เสียงในไลฟ์ก็มีการพูดข่มขู่กันนะครับ
บอกว่าให้ดูหน้าคู่กรณีเอาไว้นะ
ขับรถกวนส้นอะไรก็ว่าไปขับรถกวนชาวบ้าน

หนุ่มขับกระบะตู้ทึบที่ลงมา
ขู่บอกว่าเดี๋ยวจะปล่อยลมยางเลย
คุณผู้ชมก่อนจะขับรถออกไปนะครับ
แล้วก็ในคลิปก็เห็นสีรถเห็นยี่ห้อเห็นทะเบียนกันชัดเจนนะครับ
คุณผู้ชมฮะนึกว่าเรื่องมันจะจบตรงแค่นี้ใช่ไหม

อกจากนี่แจกกล้วยให้คู่กรณีแล้วนะฮะ
คนขับกระบะตู้ทึบก็มาปาดหน้าอีกรอบ
แล้วเบรกให้รถคันที่ถ่ายไว้จะชนท้ายชนตูดอีกนะครับ
พอทางฝั่งนี้รถที่ถ่ายไว้ขับออกไป
คันนู้นก็ขับมาบีบแตรยาวไล่หลังอีกนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่เรื่องนี้นะครับ
คนขับรถที่ไม่ได้ลงจากรถก็คือคันนี้นะ

เอาคลิปนี้มาร้องเรียนร้องเรียนกับเพจดัง
ระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ แปด มีนาคมนะฮะ
ตัวเขาขับมาจากไฟแดงสุรกากรสนามบินสุวรรณภูมิ
่งหน้าแยกมอเตอร์เวย์เพื่อเข้าสู่ถนนร่มเก้า

คนขับกระบะตู้ทึบคงคิดว่าผมขับรถแช่ขวา

คือข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์ทำให้ผมเองก็แซงไม่ได้
ไม่รู้จะเข้าซ้ายหรือเข้าขวาผมก็อยู่เลนแบบนี้ตามปกติ
ขับไปเรื่อยจนถึงจังหวะที่กระบะตู้ทึบแซงหน้าขึ้นได้
เขาก็เลยมาปาดหน้าผมผมก็ต้องเบรกแบบลากล้อเลยคุณ

เจ้าของคลิปไม่ได้บอกนะฮะว่าหลังจากเหตุการณ์ที่มันซ้อนกันอยู่ตรงนี้
ลงมาจากรถทั้งมาปาดหน้ากันอีกทีมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
หรือไปจบที่การแจ้งความหรือเปล่านะฮะ
เขาให้ข้อมูลมาในโพสต์อะไรไว้แค่นี้นะครับ
ทีมข่าวเราหยิบยกเรื่องนี้มาให้ทุกคนใจเย็นกันนะ
ดีมันไม่มีเรื่องของอาวุธเรื่องของอะไรมามากกว่านี้นะครับ
ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอาวุธนะมันจะไม่ใช่แค่นี้เลย ใช่ครับ